เมื่อวานนี้ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม และทุกๆปีนะครับ
ไทยรัฐก็จะมีการจัดกิจกรรมเนื่องในวันกัมพลวัชรพลนะครับ
ปีนี้ก็มีบุคคลสำคัญมีผู้มีอุปการะคุณนะครับ
ที่ร่วมกันสนับสนุนมูลนิธิไทยรัฐนะครับ
มาร่วมกันเป็นเกียรติแล้วก็แสดงความยินดี
โอกาสครบรอบ หกสิบเก้า ปีไทยรัฐ
เรากำลังก้าวเข้าสู่ปีที่เจ็ดสิบแล้วน้องมิ้น ยาวนานเหลือเกิน นะครับ ค่ะ อืม

วันกัมพลวัชรพลจัดขึ้นเมื่อวาน
ก็มีบุคคลสำคัญผู้มีอุปการะคุณ
กับมูลนิธิไทยรัฐไปร่วมงาน
ครับข้างเหมือนทุกปีที่ผ่านมาครับ
เช่นท่านพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้ว
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน

พันเอกวินไทยสุวารีนะครับ
โศกองทัพบกพร้อมทั้งแขกท่านผู้มีเกียรติ
หน่วยงานภาครัฐเอกชนก็มากันเยอะทีเดียว

ก็ไปเจอหลากหลายท่านทีเดียวนะครับ
ก็มีคุณหญิงประณีสินวัชรพล
ประธานกรรมการมูลนิธิไทยรัฐ

ผู้บริหารมูลนิธิไทยรัฐให้การต้อนรับ
จากนั้นคุณหญิงประณีสินวัชรพล

บรรณาธิการบริหารหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ

สถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีและผู้บริ
หารไทยรัฐร่วมกันศักระองค์

รพลด้วยนะครับ

ผลโรงเรียนไทยรัฐวิทยาดีเด่น
ผู้บริหารดีเด่นและครูดีเด่น ประจำปีการศึกษา สองพันห้า
สำหรับรางวัลวิทยานิพลกัมพลวัชรพลในปีนี้
คณะกรรมการรางวัลได้พิจารณาแล้วนะครับ
ว่าไม่มีวิทยานิพลฉบับใดสมควรได้รับรางวัลในปีนี้ไปนะครับ
ทางด้านของนายปรพลแก้วชาติ
ภูมิในการโรงเรียนไทยรัฐวิทยา เจ็ดสิบห้า เฉลิมพระเกียรติกรุงเทพมหานคร
ได้รับรางวัลผู้บริหารดีเด่นโรงเรียนไทยรัฐวิทยา
วิทยาเขตภาคกลางภาคตะวันออก
ก็บอกว่าหัวใจสำคัญของการบริหารก็คือ

รักและเคารพผอกัมพลวัชรพล

แล้วก็มีความช่วยเหลือกันกลมเกลียวกัน
นะครับ ขณะที่นางหาทัยรัฐ

ก็บอกว่าแม้โรงเรียนไทยรัฐวิทยา
จะตั้งอยู่ในพื้นที่ของกรุงเทพมหานคร

มาจากครอบครัวที่ขาดโอกาส

เป็นคนดีมีความรู้ตามปฏิฐาน
ของท่านผอกัมพลวัชรพล

เพราะว่าเชื่อว่าเขาเขาเขาพยายาม
สรรสร้าง เขาพยายามคัดเลือก

เสมอนะคะ ได้

ไปดูโรงเรียนไทยรัฐวิทยา
ในหลาย ๆ โรงเรียนในหลาย ๆ ภาคนะคะ

มีความขัดสน

แล้วก็พยายามนำสิ่งดี

ก็อยากให้ครูไทยรัฐทุกคนนะคะ

กับผมขอกราบคารวะ

ท่านกำพลวัชรพลนะครับ

นักเรียนที่ ไม่มีโอกาส

หรือบางคนอาจจะ ไร้โอกาส

หรือแม้แต่ในกรุงเทพมหานครเองนะครับ

ตามวิสัยทัศน์ของท่านกำพลวัชรพล

ก็ปิดท้ายด้วยการปรัฐกฐาพิเศษเรื่อง

เพื่อการปฏิรูปการศึกษา ท่านได้กล่าวยกย่องนายกัมพล
มีวิสัยทัศน์ในการวางรากฐานการศึกษาของเด็กในชนบท
ท่านจะจากไป ยี่สิบสอง ปีแล้วนะครับ
แต่ว่าผู้บริหารไทยรัฐและมูลนิธิไทยรัฐ
ยังคงดำเนินงานสารต่อสิ่งที่ท่านนั้นทำเอาไว้ครับ
เห็นผลชัดเจนว่าเด็กโรงเรียนไทยรัฐวิทยาหลายแห่งนั้น
มีผลการเรียนที่ระดับดีแล้วก็ไปไกลถึงระดับชาติระดับโลกเลยทีเดียวนะครับ